ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชม
สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย ภรรยาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลตรัง
แล้วลูกเนี่ยคลอดมาตอนหกเดือนจนถึงคลอดเนี่ยนะคะน้องอายุได้เจ็ดสิบเจ็ดวัน
แล้วน้องต้องไปอยู่ในตู้อบเพราะน้องคลอดก่อนกำหนดเยอะมาก
น้องอยู่ในห้องฉุกเฉินสำหรับเด็กแรกเกิด
แล้วปรากฏว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะไปเอาลูกตัวเองเนี่ยแอบออกมาจากโรงพยาบาล
สิ่งที่คุณหมอกังวลคือกังวลว่าน้องจะได้รับอันตราย
เพราะน้องคลอดตอนหกเดือนพี่เบิร์ตก๊อฟปอดยังไม่แข็งแรงเลยอะ
แล้วอายุตอนที่ลืมตาดูโลกแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดวันเท่านั้น
ตอนคลอดน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม เลี้ยงมาได้จากเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม โอ้ ครับ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ ชาวเผ่าซาไก่นะก็ต้องช่วยค้นหาสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
ฝ่ายสามีชื่อว่านายปูศรีสันติราชอายุสามสิบเอ็ดปี
แล้วฝ่ายภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวบ๊วยศรีสันติราชอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เขาพาลูกของเขาซึ่งเป็นทารกเพศหญิง
เกิดมาลืมตาดูโลกได้เพียงเจ็ดสิบเจ็ดวัน
ออกไปจากโรงพยาบาลค่ะ
ทั้งสองคนนำลูกหนีออกมาจากโรงพยาบาล
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนก่อน
สองสามีภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าคือฝั่งภรรยาเนี่ยตั้งคันได้หกเดือน
แต่ ตอนตั้งคันก็ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งคันด้วยนะ
แล้วมาคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักเด็กแรกเกิดเพียงเจ็ดร้อยกรัม
ทางโรงพยาบาลดูแลจนกระทั่งจากเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม
แต่น้องมีอาการผิดปกติตามร่างกายคือตัวซีดตาเหลือง
และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทำให้ต้องอยู่ในตู้อบภายในห้อง

แล้วก็เตรียมที่จะส่งตัวน้องไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
จนกระทั่งเวลาตีสี่ของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ
พ่อของแม่ของน้องเนี่ยแอบเอาน้องออกจากตู้อบค่ะ
แล้วหนีออกจากโรงพยาบาลด้วยการปีนรั้วกำแพงเหล็กข้างโรงพยาบาล

คาดว่าทั้งคู่เนี่ยคือเนี่ย เจ้าหน้าที่ออกตามหา
คาดว่าน่าจะหนีแล้วไปขุดเผือกขุดมันกินประทังชีวิต
เพราะไปพบรองเท้าแตะของทั้งคู่
แล้วก็ร่องรอยการขุดมันใกล้กับโรงพยาบาลด้วย
คืนวันที่ห้าเมษายนสักประมาณสี่ทุ่มสามสิบนาที ครับ
คุณผู้ชมมีโรงพิมพ์แห่งหนึ่งเนี่ยเขาเห็นสองสามีภรรยาเนี่ย
เดินอุ้มลูกน้อยเนี่ย
ตอนนั้นพนักงานบอกว่าตั้งใจจะมอบเงินให้หนึ่งร้อยบาท

แต่พอหันไปอีกทีเอ้าทั้งคู่หายไปแล้วนะคะ
ตอนนั้นสภาพทั้งคู่อิดโรย
น่าจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้หมอบอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเด็กนั่นแหละค่ะ
เพราะเด็กอาจจะเสียชีวิตได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ญาติบอกว่าทั้งสองไม่เคยมาโรงพยาบาล
แล้วก็ไม่เคยเข้ามาในตัวเมืองเลยก็คืออยู่แต่ในป่าในเขา
คิดว่าทั้งสองคนไม่ทราบว่าเส้นทางในเมืองจะไปทางไหน
คือตั้งใจว่าจะเดินเข้าป่าก็เลยอาจจะหลงทิศหลงทาง
ที่สำคัญสองคนเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ย
เขากลัวคนแปลกหน้าด้วยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่าตอนนี้ประสานไปยัง ตำรวจ ทุกโรงพักแล้วใจที่ได้มาโรงพยาบาลนะครับ
ถ้าเกิดว่าเจอสองสามีภรรยาอุ้มลูกน้อยมาเนี่ยนะ
ให้รีบแจ้งจะได้ช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยของทั้งสามคนนะคะ